มากันที่อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้จะพาไปดูสัตว์โลกน่ารักน่ารักกันหน่อยดีกว่า ครับ
โลมาเราไม่ค่อยเห็น

ปลาโลมา คุณจะกวักเรียกใครมา
โลมามาแล้ว
โลมามาแล้วคุณเขาพบโลมาหัวขวดไม่ต่ำกว่าสิบตัว
อยู่ใกล้เกาะพีพีจังหวัดกระบี

นี่คือบรรดาเจ้าหน้าที่
ไปดูภาพใต้น้ำก่อน นี่คือบรรดาเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาลงไปสำรวจขยะ
บริเวณจุดดำน้ำเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา
ก็พบกับฝูงปลาโลมาหัวขวดขนาดใหญ่ว่ายน้ำเล่นอยู่
แต่ละตัวมีความยาว๑เมตรถึง๑เมตรครึ่ง
คาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบตัวเลยนะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
โลมาหัวขวดเป็นโลมาที่ฉลาดค่ะมีความแสนรู้ขี้เล่น
การที่โลมาปรากฏตัวเป็นฝูงมากมายเป็นสิบตัวขนาดนี้
นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะคุณผู้ชม
ที่จะสะท้อนให้เห็นว่าทรัพยากรทางธรรมชาติของทะเลมีความอุดมสมบูรณ์มาก
เขาพบเจอที่เกาะบีดะนอกบีดะในเกาะพีพีจังหวัดกระบี
ก็ตื่นตาตื่นใจนะสำหรับใครที่ไปพบเห็นหรือว่าใครที่ไปดำน้ำ
บริเวณจุดดำน้ำแล้วอุ้ย นานทีจะได้เห็นนะ
โลมาหัวขวดออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักแสนรู้ของเขา
โลมานี่เป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็เป็นมิตรกับมนุษย์
ถูกต้องถูกต้องเราก็เป็นมนุษย์ก็อย่าไปทำร้าย
โลมาโลมามาใกล้มาใกล้ โลมามามามา
แต่อย่างที่น้องใบตองบอกแหละครับการได้เจอกับเจ้าโลมา
ก็ได้แสดงให้เห็นถึงว่าทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลของไทย